การหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
เริ่มต้นเนี่ยจะพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เป็นชายหัวร้อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเกี่ยวกันกับรถของผู้หญิงค่ะ

ชายหัวร้อนคนนี้สั่งให้หญิงคู่กรณีก้มกราบเท้า

แล้วกราบจริงจริงอะนะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้โหถ้าถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงผู้ชายต้องขออภัยนะ
พูดว่ากราบตีนกูพูดอย่างนี้เลยนะ
แล้วสรุปเธอก็ยอมทำตามจริงแล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา
คมที่ผ่านมาบนถนนอุตรกิจ
อำเภอปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
เหตุนี้มอเตอร์ไซค์สองคันเฉียวชนกัน
แต่คู่กรณีไม่สามารถตกลงกันได้
ตำรวจสภ.เมืองกระบี่ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ

พบรถมอเตอร์ไซค์แบบพ่วงข้างจอดอยู่ข้างทาง
ซึ่งผู้ชายคุณผู้ชมเนี่ยคนนี้
สวมเสื้อฟ้าขาวอายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี

ยืนพูดจาเอะอะโวยวายอยู่ข้างทาง
โดยมีนางสาวสุนีสะอาดอายุสี่สิบสามปี
แม่ค้าขายน้ำมะพร้าวยืนเจรจาด้วย
เป็นพี่เขยของเธอเองแต่คุยกันอยู่นานนะคะ
ตกลงกันไม่ได้ก่อนที่ชายเสื้อฟ้าขาว
ตะโกนให้พี่เขยของเธอกราบเท้า

นางสาวสุนีเธอเนี่ยอยากให้เรื่องในจบจบไป
ก็เลยซุดนั่งลงแล้วก็กราบพื้นแทนพี่เขย
แล้วก็บอกว่าพร้อมรับผิดชอบหากเป็นฝ่ายผิด
แต่ว่าชายหัวร้อนยังไม่ยอมยุตินะคะ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปคุยกันที่โรงพัก
ทีนี้พอไปถึงโรงพักก็เรียกให้มาเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนเป็นอันดับแรก
ปรากฏว่าแอลกอฮอลเกินมาตรฐานทั้งคู่ค่ะ
ก็เลยดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายในข้อหาเมาแล้วขับค่ะ